คุณผู้ชมครับใครมีผู้สูงอายุอยู่ในบ้าน
ดูแลท่านให้ดีอย่าให้ท่านออกจากบ้านเพียงลำพัง
เพราะบางทีพัดตกน้ำก็เสียชีวิตได้เหมือนกัน
เหตุการณ์นี้ก็เหมือนกันครับมีคุณป้าหรือว่าคุณยายนี่แหละ
อายุหกสิบกว่าปีแล้วหายออกจากบ้านไปตั้งแต่เมื่อคืน
มาถึงเช้าเนี่ยก็ไม่หาหาไม่เจอชาวบ้าน
ญาติพี่น้องก็ออกไปตามหาทำพิธงพิธีหายไปไหนอย่างไรสุดท้าย
กลายเป็นศพในหนองน้ำคาดว่าไปสูบน้ำไปลดย่าในแปลงย่าแปลงนา
แล้วก็พัดตกน้ำจมน้ำเสียชีวิตไปนะครับ
ตำรวจกู้ภัยลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะฮะได้รับแจ้งมาว่าเนี่ยนะ
นางทิพย์จันทสารอายุหกสิบเจ็ดปีหายออกจากบ้านไปตั้งแต่เมื่อคืนนะ
คาดว่าน่าจะออกไป นอกหมู่บ้านนะฮะตั้งแต่เมื่อคืนก็เลยคิดว่าน่าจะจมน้ำหรือเปล่า
เพราะมันมีสระเป็นสระน้ำนอกหมู่บ้านอยู่ที่โนนแดงหมู่เจ็ด
พอไปถึงเจอจริงครับนะฮะเป็นสระกว้าง ยี่สิบคูณสามสิบ ลึกสัก สิบ เมตร ข้างๆสระมีเครื่องสูบน้ำแบบอ่าซัมเมอร์
สว่างอยู่เป็นซับเมอร์นะฮะวางอยู่ครับแล้วก็รองเท้าของผู้ตาย
หนึ่งคู่นะฮะโดยกู้ภัยกับชาวบ้านช่วยกันงมร่างก็ไปเจอร่าง
ของนางทิพย์ผู้ตายจมอยู่กลางสระ นี่กู้ภัยก็ใช้เชือกดึงร่าง
ขึ้นมาจากสระได้แล้วก็เอามาไว้เนี่ยลูกหลานญาติพี่น้องก็
ร้องไห้ร้องห่มทีเดียวนะครับพี่สาวของผู้ตายบอกว่านาง
ทิพย์เนี่ยผู้ตายเป็นคนขยันมากอายุเยอะแล้วนะหกสิบเจ็ดเนี่ยขยัน
หาเลี้ยงตัวเองนะถึงแม้เขาจะมีโรคประจำตัวคือโรคหอบก็ตาม
ซึ่งคาดว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยผู้ตายน่าจะหิ้วเครื่องสูบน้ำ
มาโยนลงสระต้องการสูบน้ำไปลดแปลงยากที่ปลูกเอาไว้นะปลูก
เลี้ยงวัวแล้วก็ขายเลี้ยงชีพกันไปแต่อาจจะจังหวะที่ทำ
อยู่เนี่ยเป็นลมฟุบตกลงในสระ พัดตกไปแล้วโรคประจำตัว
คือหอบไง อาจจะโรคหอบกำเริบพอดีเหนื่อยขึ้นไม่ได้สุดท้าย ค่ะ
จมน้ำตายไม่มีใครเห็นครับคุณผู้ชมนะแพทย์ก็ชนสูตร
พลิกศพไม่พบบาดแผลไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายหากญาติ
ไม่ติดใจสาเหตุการตายก็จะมีการมอบร่างให้กับญาตินำ
ประกอบพิธีตามศาสนาต่อไป
ใกล้เคียงกันเลยนะคะเหตุการณ์ที่กำลังจะเล่าต่อไปนี้เกิด
ขึ้นที่ชัยนาธค่ะ คุณแม่วัย ห้าสิบแปด ปี ปกติก็คือมีอาชีพเก็บ
ไหลบัวในบึงสาธารณะเนี่ยไปขายในตลาดวันนั้นแม่ก็ออกไป
จะไปเก็บไหลบัวนี่แหละก็นั่งเรือไปพายไปแล้วก็มีกระป๋อง
เอาไว้สำหรับเก็บไหลบัว ปรากฏว่าหายออกไปนาน ลูกชายออกมา
ตามนะคะปรากฏว่าเรือเนี่ยมันคว่ำอยู่ในบึงสาธารณะ แค่เห็น
ภาพนั้นคือใจไม่ดีแล้วนะ แล้วร่างแม่ก็ลอยอยู่ แม่จมน้ำ โอ้โห
เสียชีวิตคุณผู้ชมเขาร้องไห้แทบขาดใจเขาเพิ่งจะเสียพ่อ
ไปไม่นานแล้วนี่เขาก็มาเสียแม่ไปอีกคนเนี่ยค่ะลูกชายคนนี้
ค่ะร้องไห้แทบขาดใจเลยนะคะ ผู้ตายก็คือนางสมบัติเนตร
เจริญอายุห้าสิบแปดปีค่ะจมน้ำเสียชีวิตอยู่ที่บึงสาธารณะใน
ตำบลธรรมามูลอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทนี่คือนายนพดล นาย
นพดลเป็นลูกชายวัยสี่สิบปีนะคะ เนี่ย ใจแทบขาดอะ เขาบอกว่าเขา
ออกมาช่วยแม่ไม่ทันเขาเสียใจมากเบื้องต้นคิดว่านางสมบัติ
ผู้ตายเนี่ยก็คือเอาเรือเหล็กกับถังพลาสติกมาเป็นอุปกรณ์
ในการเก็บไหลบัวทีนี้จังหวะเอื้อมลงไปตัดไหลบัวเนี่ยคือ
มันอาจจะพันกันอยู่ข้างล่าง ทำให้เธอเสียหลักแล้วตกลงไปใน
ขึ้นไม่ได้แล้วก็เลยกลายเป็นว่าจมน้ำเสียชีวิตไปเลยนะคะ
วันนี้ค่ะนายนพดลลูกชายแล้วก็ญาติพี่น้องก็เลย
นิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีเชิญวิญญาณแม่ออกจากจุดเกิดเหตุ จะได้นำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัด ซึ่งบรรยากาศก็ยังเต็มไปด้วยความโศกเศร้าแหละค่ะ นายนพดลเนี่ยน้ำตายังไม่หยุดไหลเลยนะคะ ร้องตั้งแต่เมื่อวานยันวันนี้คือเขายังทำใจไม่ได้จริงๆ อืม
ซึ่งเขาบอกว่าเขาบอกกับแม่แล้วด้วยนะ
ก่อนเกิดเหตุบอกแม่ว่าแม่ไม่ต้องไปเก็บไหลบัวแล้ว

แต่แม่ก็ไม่ฟังเขาเสียใจมาก
พ่อเพิ่งเสียไปเมื่อกลางเดือนมกราคม
ส่วนแม่ก็มาจากเขาไปช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์อีก

ไปซื้อผักกลับมาจากตลาด ครับทำขายหมู แล้วประโยคสุดท้ายที่คุยกันเราคุยกันอะไรกัน เขาจะลงไปหาสายบัว อ๋อมาขายเราก็ไม่ได้เอะใจอะไร

แต่เขาลั้นจะลงไปใช่ไหมครับ

นางสาวรุ่งเรืองคำวรรษาก็บอกว่า
แม่สามีเนี่ยรักหลานทั้งสามคนมาก

ก็ต้องส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาล

แล้วก็พูดเป็นลางกับหลานด้วย

แต่สุดท้ายกลายเป็นว่าจากไปจริง

มันเป็นเรื่องน่าเศร้าของครอบครัวจริงนะคะ

คือตอนนี้ก็ต้องช่วยกันเยียวยาสภาพจิตใจให้เข้มแข็ง

นะคะ อย่างน้อยก็มีครอบครัวนะ
มีลูกมีเมียก็ประคองกันไป